อีกหนึ่งภารกิจค่ะจับตัวเงินตัวทองไปเอาใจช่วยกันหน่อย

คือจริงมันก็อยู่ของมันใต้รถอะนะ
แต่มันก็อยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่
ก็ต้องมาช่วยกันจับมันออกไปหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
ทีมกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เข้าไปทำการช่วยจับตัวเงินตัวทองความยาวสองเมตร
ที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องรถเก๋งสีขาวคันนี้
จอดอยู่ริมถนนอุตรกิจนะคะอยู่หน้าร้านเสริมสวยเลยจ้ะ
คุณดูสิเจ้าตัวเงินตัวทองมันก็พยายามจะหนีเห็นไหม
มันพยายามคือมันก็ไม่อยากถูกจับอะคุณ

คือพี่เขาต้องใส่ถุงมือจับด้วยนะคุณดูดิ
ช่วงท้องลำตัวมันอ้วนใช่ไหม
แล้วมันก็ไปติดขัดกับใต้ท้องรถคุณ

แล้วก็ลากมันออกมายื้อกันอยู่นานอยู่นะคะ
ทับเมื่อกี้แล้วก็ต้องเอามือกดหัวไว้เพราะว่ามันมีทีท่าดุร้ายเหมือนกัน

ดิฉันจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้

แล้วถ้าเจอสิ่งแปลกปลอมลักษณะแบบนี้จ้ะ
ใช่ค่ะแล้วเวลามันทำพองตรงนี้มันหมายความว่าอะไรคุณ

คุณรู้ได้ไง โอ้มันจะทำตัวใหญ่ คุณรู้คุณ คุณรู้ได้ไงอะ
เหมือนกันเลย คุณชนะดิฉันกลัวคุณ คุณมีเบอร์กู้ภัยไหม อาจจะตามมาทำ
มันทา